ดูความเคลื่อนไหวตรงนี้หน่อยหลังจากหายเงียบไปพักนึงวันนี้
สมีกาโตะหรือว่าทิศกาโตะ ไปที่กองบังคับการป้องกันและปราบปราม ค่ะ
การทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าบกปปนะฮะ
ไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกข้อหายักยอกทรัพย์
ท่านผู้ชมยังจำได้ใช่ไหมครับ ตอนก่อนที่เขาจะสึกไปเนี่ย
ความจริงปราชิก ไปเบิกเงินของวัดเพ็ญญาติที่นครศรีธรรมราช
แสนบาท ตอนนั้นบอกว่ายืม แต่ว่า ใช่ค่ะ อืม
ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขาบอกไม่ได้อย่างนี้มันคือการยักยอกทรัพย์
จะไปยงไปยืมอะไรนี่คือเงินของวัดนี่นะฮะวันนี้
นายพงศกรจันแก้วไปพบพนักงานสอบสวนนะฮะโดยช่วงเช้าเนี่ย
กาโตะนี่มากับ พ่อแล้วก็ทนายความมากันสามคนนะครับ
มาตั้งแต่เช้าเจ้าหน้าที่สอบปากคำอยู่สี่ชั่วโมงกว่านะ
ระหว่างที่สอบปากคำก็ดูมีสีหน้าเคร่งเครียดทีเดียวนะฮะอ่า
มีตอนเดินเข้ามาไหมตอนที่เดินเข้ามานะฮะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรมากมาย
หมายเรียกในข้อหายักยอกทรัพย์อยู่สี่ชั่วโมงกว่านะครับ

ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้กาโตะไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ จากนั้นก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน นะฮะ
โดย บอกว่า ขออย่าให้ไปถามถึงผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
ขณะเดียวกันกาโตะยอมรับว่าได้เบิกเงินวัดไปใช้จริงแต่เอาไปแก้ปัญหาส่วนตัว
เป็นการขอยืมนะทั้งหมดเนี่ยหกแสนบาทเป็นการเบิกเงินจากบัญชีวัดเพ็ญญาติที่เปิดขึ้นมาใหม่
หลังจากที่ตัวเขาเนี่ยตอนนั้นต้องเข้ามาดูแลวัดเนื่องจากท่านรักษาการเจ้าอาวาสอาภาษณ์
ไม่สามารถที่จะเดินทางไปจัดการเรื่องบัญชีได้เลยต้องเปิดบัญชีขึ้นมาใหม่
เพื่อความสะดวกในการบริหารจัดการเกี่ยวเรื่องการก่อสร้างและบุรณวัดเพ็ญญาติ
โดยกาโตะเนี่ยบอกว่าเบิกเงินไปสองครั้งเขาบอกว่าเบิกแค่สองครั้ง
ครั้งแรกคือห้าแสนบาทครั้งที่สองอีกหนึ่งแสนบาทรวมเป็นหกแสนบาท
และทุกครั้งมีเจ้าหน้าที่วัดอีกหนึ่งคนร่วมลงนามเซ็นชื่อด้วย
เพราะตามระเบียบการเบิกต้องมีลายเซ็นสองในสามของผู้ที่มีชื่อจึงจะเบิกได้
ยืนยันว่านี่เป็นการยืมเงินวัด
คือเขาไม่รู้ว่าไอ้คำว่ายักย่งยักยอกมันคืออะไรด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นจึงขอปฏิเสธข้อกล่าวหาเพราะเขาไม่ได้มีเจตนาจะยักยอกเงินวัดจริง
ยอมรับว่าเป็นการถอนเงินออกมาจริงแต่เราก็ยังชี้แจงว่าเจตนาของเราไม่ได้ตั้งใจจะยอกทรัพย์ยักยอกทรัพย์ครับ
เพิ่งมารู้ตอนเป็นข่าวเนี่ยว่าอ๋อยักยอกมันเป็นแบบนี้เหรอ
ทั้งหมดก็เป็นเงินหกแสนบาทครับ

มันไม่ถึงหกแสนเหมือนที่ข่าวออกหรอกครับ

และเรามีข้อมูลหลักฐานต่างให้ครับ

แต่ว่าก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ได้รับทราบว่า
ที่เราถอนไปอะมันเพราะสาเหตุอะไร แม้ตอนหลังจะเอาเงิน
คืนหกแสนแต่ความผิดก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ในมุมของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขาไปแจ้งความ ตอนนั้นเอาไปใช้อะไรนะเอาไปให้หญิงสาวคนนั้นใช่ไหมสามแสน อีกสามแสนเหมือนกับมีพระคนกลาง บอกอาจจะไปให้สื่อมวลชนในพื้นที่เพื่อจะให้ข่าวเนี่ยมันเบาๆลง ค่ะ ใช่ แต่สื่อมวลชนก็ไม่ได้รับเงิน ซึ่งตอนนี้พระคนกลางกับเงินสามแสนตรงนั้นอยู่ไหน ก็ไม่รู้แต่กาโตบอกนี่ผมไปเอาเงินที่อยู่เป็นเงินเก็บเก่าของผมเลยนะ อยู่ไหนก็ไม่รู้
ก่อนจะบวชเนี่ยไปเอาจากญาติมาคืนวัดเพ็ญญาติ
นี่นะฮะกาโตะเนี่ยยังได้กล่าวขอบคุณไปยังคนที่เข้าใจตัวเขา
ส่วนคนที่ไม่เข้าใจเขาก็ขอโทษและขอยอมรับผิดนะ
ขอโทษสื่อมวลชนด้วยที่ไม่ได้เปิดเผยความจริงให้ทราบตั้งแต่แรก

ตอนนี้พร้อมพูดความจริงทุกอย่างแล้วนะ
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะอย่างนี้จะฟ้องกลับคนที่เขาเคยกล่าวหา
หรือว่ามาต่อว่าอะไรยังไงไหม
หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเขาเนี่ยจะฟ้องกลับไหม

ถึงจะพิจารณาเรื่องนี้นะครับ

ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนี่รอบบ่ายเข้าไปอีกรอบนึง

นี่ฮะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปถามกาโตะเขาบอกเขาก็โล่งใจขึ้นสบายใจขึ้น
หลังจากตอนนี้ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะแล้วก็ขออโหสิกรรมให้กับทุกคน
เชื่อว่าคงเป็นเวรกรรมที่ทำร่วมกันมาและต้องชดใช้ร่วมกันต่อไป

แล้วก็ จะ ทำตามกระบวนการต่าง
เมื่อมีเมื่อมีหมายเรียกเพิ่มเติมก็คงจะมาต่อ
แต่ว่าไม่ทราบว่าจะมาวันไหนก็ยังไม่ทราบครับ

ยังคงคิดถึงวัดยังคงเป็นห่วงวัดเหมือนเดิม
แล้วก็เจตนาของเราคืออยากช่วยวัดให้มันเสร็จ
ก็ยังรับปากกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ญาติญาติ
พี่ญาติโยมแฟนคลับเมื่อก่อนนะครับว่าจะไม่ทิ้งวัดแล้วก็จะจะช่วย
ช่วยเหลือเท่าที่เราจะช่วยได้ไม่ขอพูดถึงแล้วก็ไม่ขอเอ่ยถึงอะไรทั้งสิ้น
คือมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นเวรกรรมของเราในชาติที่แล้วที่มันเชื่อมโยงต่อกัน
ในเมื่อมันสิ้นสุดแล้วก็ขอให้จบไปเพียงแค่นี้อโหสิกรรมครับ ส่วนอนาคตของตัวเองเนี่ยนะฮะกาโตะเขาบอกว่าเขาจะทำธุรกิจออนไลน์นะ คงจะไปอยู่ที่สงขลา เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดครั้งแรกด้วยสัปดาห์หน้าเขาก็อยากจะขอโอกาสจากสังคม ส่วนทางคดีนะครับพนักงานสอบสวนบก.
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับไม่ต้องยื่นประกัน แม้ผู้ต้องหาจะปฏิเสธข้อหาแต่ถือว่ามารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเอง
แล้วก็เป็นคดียักยอกทรัพย์อัตราโทษไม่ถึงห้าปีสามารถปล่อยตัวระหว่างการสอบสวนดำเนินคดีได้
โดยไม่ต้องยื่นหลักทรัพย์ตำรวจจะยื่นผัดฟ้องในวันนี้นะครับ
จะสรุปสำนวนสั่งฟ้องได้คาดว่าภายในสามสิบวันนี้นะฮะ ค่ะ